เอาข่าวแรกวันนี้ดูเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีกันก่อนนะคะ
คือท่านเดินทางไปที่สหรัฐอเมริกานะคะ
ไปประชุมสมัชชาสหประชาชาติครั้งที่เจ็ดสิบ
ระหว่างวันที่ยี่สิบเจ็ดถึงขออภัยนะคะยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ดกันยายนนี้

เลื่อนไหวในช่วงที่นายกรัฐมนตรีกำลังพูดเลยนะคะ
เป็นการยกมือแล้วก็เรียกชื่อท่านนายกรัฐมนตรี

ที่มีการเขาแอบถ่าย
คือคนที่เข้าไปร่วมงานเขาถ่าย
เอกประยุจันทร์โอชานะคะในช่วงที่มีนักศึกษาเนี่ยลุกขึ้นทำแบบนี้เนี่ยนะคะ
เป็นช่วงที่นายกรัฐมนตรีกล่าวปรัฐกฐาในหัวข้อ
การเสริมสร้างความเป็นหุ้นส่วนเพื่อความยั่งยืนระหว่างประเทศ
จากความแข็งแกร่งภายในสังคมไทย
นายกรัฐมนตรีกล่าวตอนหนึ่งนะคะบอกว่า
หลายคนบอกว่าประเทศไทยขัดแย้งสูง
แต่ส่วนตัวมองว่าทุกประเทศมีปัญหาเหมือนกัน
แต่เป็นปัญหาภายในเชื่อว่าไม่มีประเทศไหนไม่เคยขัดแย้ง
นี่คือเหตุผลที่ตัวเองเข้ามาทำหน้าที่ยุติปัญหา
ยุติความขัดแย้งไม่ให้บานปลายเดินหน้าไปสู่การปฏิบัติ
รัฐบาลที่ผ่านมาทำกฎหมายไปแล้ว สี่ร้อย ฉบับนะคะ
ทำกฎหมายก็เพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับประชาชน
เช่นเดียวกับสหรัฐอเมริกา

กล่าวพระธกฐาบนเวทีก็ปรากฏว่า
มีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะตะโกนเรียกมิสเตอร์ประยุทธ์
แล้วก็ชูป้ายประท้วงด้วยเนี่ยนะคะ
ก่อนที่จะถูกเจ้าหน้าที่เชิญตัวออกไป
คนที่ลุกขึ้นประท้วงชื่อว่านางสาวนัชชานัชชากองอุดม
เป็นอดีตนักศึกษาและนักกิจกรรมทางการเมือง
ก่อนหน้านี้นะคะเขาเคยยืนชูสามนิ้ว

แต่ตอนนี้คุณนัชชาไปศึกษาต่อที่สหรัฐอเมริกา
แล้วก็เข้าไปร่วมรับฟังการปรัฐกถาของนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะ
ภาระต่อประชาชน เป็นกฎหมายที่เอื้อประโยชน์ต่อประชาชน

นะครับ เพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่ไทย
มองความเป็นสากลเป็นหลักนะ

ผมจะไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมาย

นะเป็นเรื่องของรัฐมนูล
นี่ค่ะหลังจากที่ชูป้ายประท้วง

ซึ่งบนเวทีเองในขณะที่นายกรัฐมนตรีกล่าวปรัฐกถา
และมีการหยุดไปแบบนี้

เมื่อวานนี้ก็มีคนประท้วงอยู่ที่หน้าโรงแรม

เพราะว่ามีงานสำคัญที่ต้องทำมากกว่าที่จะไปทะเลาะกับคนพวกนี้

ผมไม่ได้สนใจคนเหล่านี้อยู่แล้ว

พูดถึงเรื่องของเป้าหมายของประเทศไทย

ทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีรายได้สูง

นับจากนี้ไปก็ประมาณสิบเจ็ดปี

โอ้โหสิบเจ็ดปีนับจากนี้จะอยู่อีกเหรอคะ?

แต่ถ้าท่านทำได้อย่างที่ท่านพูดนี่น่าสนใจมากนะ

จะเป็นประเทศที่มีความมั่งคั่ง

เอาเป็นว่าหลังจากนี้ไป สิบเจ็ด ปีนะคะ
มาดูอีกหนึ่งกรณีในช่วงที่นายกรัฐมนตรีอยู่ที่สหรัฐอเมริกา
มีสื่อนำเสนอข่าวบอกว่ากระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกา
ได้ชี้แจงต่อสภาคองเกรสว่ารัฐบาลสหรัฐตอนนี้
นุมัติขายเฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนติดอาวุธเบาแปดลำ
ให้กองทัพของประเทศไทยมูลค่าที่ซื้อไปเนี่ย หนึ่งหมื่นสองพัน
ล้านบาทและอนุมัติได้ไม่นาน
โหคนฟังแบบนี้ใช้เงินอีกแล้วเหรอ

เรื่องนี้วันนี้โคศกกองทัพบกพันเอกวินไทยสุวารี

บอกว่าเรื่องนี้เป็นโครงการจัดหาเฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวน
ยืนยันว่าเป็นโครงการเก่าไม่ได้เพิ่งจัดตั้งขึ้น
คือจัดซื้อมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แล้ว
มีกำหนดขั้นต่ำ สามสิบเอ็ด ลำ
เคยซื้อไปแล้วล็อตแรกซื้อมาแล้วแปดลำ
ส่วนล็อตที่สองก็จะมีการซื้อเพิ่มไงอีกแปดลำ
เอามาทำอะไรพันเอกวินไทยชี้แจงนะคะ
ซื้อมา หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทเนี่ยใช่ไหมวงเงินนี้
พันเอกวินไทยชี้แจงว่าการจัดซื้อครั้งนี้
เป็นจำนวนเงิน สี่พันสองร้อยยี่สิบหก ล้านบาท
ไม่ใช่หนึ่งหมื่นกว่าล้านบาทตามที่เป็นข่าวไปก่อนหน้านี้
ยืนยันว่าซื้อจริงแต่ซื้อมีความจำเป็น
สามเท่านะ อ่า อ่า คือจริงๆอะดิฉันเห็นด้วยนะ
ประจำการแล้วอย่างที่เกิดอุบัติเหตุเครื่องบินตกแบบนั้นเนี่ย

ถ้าแบบนั้นควรจะรีบปลดแล้วหาลำใหม่เร็วนะคะ
และก่อนหน้านี้กองทัพบกไทยก็เคยมีปัญหา
แล้วก็มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของเฮลิคอปเตอร์ตกมาแล้ว สองถึงสาม ครั้งด้วย